นี่ข่าวสนยุคต้องไปถามเขาไหมว่าเขานอนกันยังไง
ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
อันนี้ก็ถามเรื่องว่าต่อสัญญากับ เอ็กแซค หรือเปล่า

ไม่ยอมพูด ก็เนี่ยเขาบอกว่าเขาเหลือสัญญาอีกหนึ่งปี
การต่อสัญญาก็เป็นเรื่องของอนาคตจริง
ปีนึงก็ตอบได้ป่ะต่อไม่ต่อไม่เห็นต้องบอกเป็นเรื่องของอนาคต
ไม่มีอะไรแน่นอนจริงนะคุณพี่เหมียว
บางทีการที่ต่อสัญญาอยู่บางเพียงยกเลิกสัญญา
ในระหว่างที่มีสัญญาได้เลย
ถ้างั้นจะไปกลัวอะไรถ้าถามว่าอีกหนึ่งปีจะต่อสัญญาหรือเปล่า

เขาไปถามหมอดูจับนมที่จีนเมื่อกี้
หมอดูจะจับนมแล้วบอกจะต่อสัญญาไหม
ไม่น่าใช่แล้วอย่างนี้

เขาขอบคุณมากที่เขามีละครอย่างต่อเนื่องมีอยู่เรื่อย
ส่วนเรื่องของการต่อสัญญานั้นเป็นเรื่องของอนาคต
ยังมีเวลาตัดสินใจอีกต้องเยอะ
ให้โอกาสไปร่วมงานกับทางช่องสามด้วย
ก็ถือว่าใจดีมากแล้วนะคะ
แถมก็แฮปปี้กับการทำงานที่เขาทำงานได้ทั้งสองที่
บอกทางช่องสามเนี่ยชวนไปเข้าสังกัดบ้างหรือเปล่า
คุณสนบอกเลยบอกว่ามีแค่ชวนมาร่วมงานกันบ่อย
ก็ยังไม่ได้มีใครมาพูดเรื่องอะไรกับสัญญานะคะ
จริงก็ยังไม่อยากให้มีอะไรเปลี่ยนแปลงในตอนนี้
เพราะว่าปีหน้ากำลังจะมีโปรเจกต์บิน
ทำงานที่เมืองจีนประมาณ สองถึงสาม เดือน

เขาบอกว่าเขาไปถ่ายทำที่นู่นอยู่นะคะ
ซึ่งช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของการแคสต์นักแสดงว่า

ใช่ก็คือถ้าสมมุติว่าเขาไปที่เมืองจีน
เขามีโปรเจกต์อยู่แล้วว่าเขาจะไปร่วมงานกับทางนั้น

คุณไม้ ไม่ค่อยได้ไปแล้วช่วงหลังเนี่ย
เล่นละคร ติดพิศวาสนี่ไงเดี๋ยวก็ไปอีก
โอ้ยเล่นดีมากเลย จ้าไม่มีที่ติ perfect นี่พี่สนเหรอพี่สนหล่อ ถูกต้อง
พี่สนเขาก็หล่อเขาถามเรื่องหัวใจคุณสนน่ะ นี่เขาเล่นละครหรือเปล่าเป็นภาพในละครป่ะ ด้วย
ก็คงจะอย่างนั้นแหละ นึกว่านึกว่าชีวิตจริงเขาเล่น เปล่าไม่รู้ เล่นเหรอ เล่นกล้ามชีวิตจริงเล่นกล้าม เอ้ย
นี่เขาถามว่าเรื่องหัวใจคุณสนเป็นไงบ้างนี้เขาบอกว่ามีคุยกันเป็นน้องเป็นเพื่อนอะไรแบบนี้ไม่ค่อยมีเวลาให้ใคร
ทำแต่งานอย่างเดียวความรู้สึกตอนนี้ก็ยังไม่พร้อมมีเวลาให้ครอบครัวก็แทบจะไม่มีแล้ว
แต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นยังไม่ได้รีบแต่ขอลุยงานก่อนตอนนี้
จะได้ไม่ต้องไปถามเขาว่าเขานอนยังไงไงเออเนี่ยเขาเป็นพี่น้องเขาเป็นเพื่อนกันอยู่อย่างนี้ จ้ะ